พาคุณผู้ชมพาคุณด้วยไปส่องกับคนนี้ดีกว่า

ป้องนวัดผู้ชายปากแข็งที่สุดณจุดนี้ดิฉันบอกไว้เลย
คราวก่อนมีข่าวกันมาใช่ไหมกับน้องเอ๋ยไฮโซเอย
เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วบอกอีกว่าไม่ได้มีอะไรท้ายที่สุดแล้วเป็นไง

อันนี้เป็นการที่แบบว่าปาปารัสซี่จับภาพมาได้นั่นเอง
ทุกวันนี้ใครก็มีกล้องพี่ป้องดังขนาดนี้
แหละบันเทิงไทยรัฐออนไลน์แชะภาพมานะคะ
เมื่อพระเอกหนุ่มหล่อป้องนวัดควงไฮโซสาวเอยธัญวัลค่ะ
เที่ยวห้างทานไอศครีมกันสองต่อสองก็นุ่งก็นิ่งมุ้งมิ้งมากนะคะ
งานนี้ก็เลยอยากจะรอฟังจากปากของพี่ป้องนะ
ว่าสรุปว่าตกลงแล้วน้องเอ๋ยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบไหน
เป็นพี่เป็นน้องกันหรือว่าเป็นมากกว่านั้น

เป็นคนที่เคยมีกระแสข่าวกับพี่ป้องมาแล้ว
เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าวันวาเลนไทยนั่นเอง

เพราะว่าในอินสตราแกรมเกิดอินสตราแกรม

จนคนคิดว่าเปิดตัวคู่รักคู่ใหม่
ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ออกมาเฉลยว่า
ถูกแฮ็กไอจีซะอย่างนั้นค่ะ

ก็ไม่ได้แล้วล่ะเดินด้วยกันขนาดนี้
ภาพมันคู่กันขนาดนี้พี่ป้องค่ะ
เดี๋ยวเจองานหน้าเนี่ยตอบให้ชัด